คุณผู้ชมเท่านั้นไม่พอเดี๋ยวจะพาไปกินหมูอบโอ่ง
แต่จะกินหมูอบโอ่งเนี่ยนะฮะให้โลกนี้จำ
มันเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นไปแล้วลองทำวิธีนี้ดู
โลกทั้งใบจะจำคุณครับ ถ้าอยากกินหมูมาอยู่บ้านพี่
แต่ถ้าอยากกินดีอยู่ดีไปอยู่กับเขา
จะสำคัญไปทำไม เลือกสันในอะยังดีกว่า
ใจเธอก็เหมือนสามชั้น มีแต่มันไม่มีเรา
อ่าหมูติดมันยังอร่อยแล้วพี่ที่มีไขมันอยู่หน่อย

ทำไมอะก็กรี๊ดกันเขาเฮ

เดือนยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ?

เราอ้วนเหมือนหมูเธอชอบกินไหม
ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ
จริงนะเสียงกายังไม่กล้าร้องเลยอะ โอ้โหผมท้อใจนะ ผมท้อใจนะว่า
วิธีการหมักของเขาไม่ธรรมดา
แล้วดูสิครับจุดไฟ นี่ จุดไฟในเตาแบบนี้ใช้กาบมะพร้าวมันดี ใช้กาบมะพร้าว
ยังไงรู้ไหม ถูกต้องน้องใบตองกลิ่นหมูอบโอ่งมันจะได้กลิ่นมากยิ่งขึ้นไง อ่านี่นี่เห็นไหมเอาถังมาทับไว้แบบนี้ อ่าแล้วก็ห้อยห้อยเนื้อหมูที่หมักเอาไว้ มันจะมีกลิ่น ใช่ รอบไว้เลย
คือหมูมันจะมีกลิ่นหอมกับมะพร้าวนะเวลาอบเวลาเผาแต่ตัวเราจะเป็นกลิ่นควันหมดเลย อยากอร่อยก็ต้องยอม นิดนึง
เห็นแบบนี้แล้วผมว่าเป็นเรื่องของไอเดียดีนะ
ที่จะทำสัญหาออกมาในช่วงที่แบบว่าบางทีบางคนบางจังหวัด
แต่เนาะชอบที่เขามีมุกกินแล้วก็มีความสุขสนุกสนานตลกปกฮากันไป

ได้บ้างหวาดเสียว

เดี๋ยวเพื่อนบอกโอ๊ยหมูอร่อยจังมีกระดูกเลย

เห็นคุณพี่เขาทานปุ๊บหิวแล้ว

ดูดิโอ้โหมาเป็นถาดโชว์เลย